มาดูนะคะเมื่อสองสามวันที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวชนบุรี
ก็คือมีคนดื่มยาดองเป็นสูตรคางคกหลังจากนั้นนะคะมีคนป่วยประมาณสิบคน
แล้วมีผู้เสียชีวิตด้วยสองรายทีนี้ตำรวจค่ะก็ได้หมายจับแล้วตอนนี้
ได้หมายค้นนะคะเอาไปค้นบ้านหลังที่เขาปรุงยาดอง
บ้านลุงนัทบ้านลุงนัท ยาดองลุงนัทเนี่ยนะคะสรุปแอลกอฮอล์ที่เอามาผสมนะคุณ
มันเป็นแอลกอฮอลเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์มันดื่มได้ไหมล่ะถ้าดื่มลงไปก็โอ้โห
จุดไฟลงไปก็ลุก ไม่ได้นะนี่ไม่ได้เนี่ยคือคือมันเป็นเมทานอลใช่ไหม
ใช่ไหมเมทานอลมันมันดื่มไม่ได้ใช่ไหม เออไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เนี่ย
ถึงทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะเอานี่คือภาพของตำรวจสภเสม็ด
พร้อมเจ้าหน้าที่สรรพสามิตชนบุรีไปตรวจค้น ตรวจสอบภายในบ้านของนายณัฐพลตาเดียว
หรือในนัทหรือที่เขาเรียกกันว่าลุงนัทเนี่ยนะ
จุดนี้เป็นจุดที่ทำเหล้ายาดองแล้วก็มีการลักลอบขาย
เหล้ายาดองดังกล่าวมันมีพิษรุนแรงแล้วลุงนัทเนี่ยเอาไปขายให้ชาวบ้านในพื้นที่
คนที่ดื่มไปมีป่วยไปสิบรายเสียชีวิตไปสองราย
ทีนี้จากการตรวจค้นข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมเนี่ยนะคะก็คือไปเจอแอลกอฮอล์
บรรจุอยู่ในแกนลอนพลาสติกความเข้มข้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
มันไม่ใช่ทองนะคะเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วมันจะดีมันไม่ใช่นะคะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็มี รวมทั้งเจอสุราที่ดองเสร็จเรียบร้อยแล้ว

เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บตัวอย่างไปส่งตรวจสอบอีกครั้ง
ว่ามีสารหรือมีสิ่งใดที่มันน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวบ้าน
ดื่มยาดองสูตรลุงนัทเข้าไปก่อนหน้านี้ตายแล้วก็ป่วย

นายวินัยพ้นภัยพานอดีตกำนันตำบลเสม็ดพร้อมอสม.
เทศบาลตำบลอ่างศิลาและเทศบาลตำบลเสม็ด
ไปเลยค่ะไปลงพื้นที่ตามบ้านประชาชน
ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงบ้านลุงนัทเนี่ย

ที่เคยดื่มเหล้ายาดองสูตรคางคกของลุงนัท
ไปหาแพทย์หน่อยมีใครเคยดื่มไหม
ไปให้แพทย์ตรวจหน่อยไปให้แพทย์ตรวจเจาะเลือดหน่อย
ว่าในเลือดมันมีสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายหรือเปล่า

เนื่องจากทราบว่าลุงนัทเนี่ยเอาเหล้ายาดองสูตรคางคก
ไปฝากขายด้วยตามร้านค้าตามตลาดนัดต่างเนี่ย
ลุงนัทเจ้าของสูตรยาดองคังคกนี่นะคะ
ปกติที่ฉันอ่านข่าวมาก็เคยได้ยินแต่คำว่าตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
วันนี้ตรวจสอบเส้นทางยาดองคางคก

แต่มันเป็นบทเรียนนะมันเป็นอุทาหรณ์จริงนะ
ไม่ใช่คือมันน่าตกใจอะค่ะ
ไม่ใช่ดื่มกันแล้วจะตามสรรพคุณที่เขาข่าวก้าง
เขาบอกว่าจะมีสมรรถภาพทางเพศเนี่ยนะคะเอาระวังนะ
อกจากนี้สาธารณสุขชนบุรีลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์
ประชาชนที่มีหรือดื่มเหล้ายาดองสูตรคังคกหรือสูตรอื่น
เอาไปให้แพทย์เพื่อทำการตรวจสอบหน่อยไหม

ให้ประชาชนเอามาบริโภคโดยเด็ดขาด
เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ

ยาดองที่เราไม่รู้จักเนี่ยยิ่งอันตรายใหญ่เลยอันตรายเลยทานไปต้องระมัดระวังด้วยนะถ้าเกิดว่าไม่ทานได้ยิ่งดีนะฮะ